ถ้าพูดถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ต้องเติมแล้วพี่เบิร์ตพี่ปุ้ย

นี่ ไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แล้งแน่ โอ้ย

พลังประชารัฐพลังเพื่อชาติไทย
เขาก็เลยต้องมีป้ายรอต้อนรับซะหน่อย
จากไอ้ประโยคที่เราเคยแซวท่านกันอะไม่รู้ไม่รู้ อ่า

นี่ เป็นโครงการพัฒนาน้ำบาดาลไม่ร้อนไม่แล้ง
กักเก็บน้ำฟื้นชีวิตพัฒนาต่อยอดเกษตรกรไทย